คุณผู้ชมคะยาเสพติดไม่เคยทำให้ใครได้ดีนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งงานอยู่กับภรรยามีลูกสองคนห้าขวบกับสามขวบ
เวลาเสพยาทีไรก็จะนิสัยอันทภาณซ้อมเมียตลอดเวลา
ภรรยาเขาบอกไม่ไหวแล้วอะอยู่ด้วยไม่ได้แล้วก็เลยออกจากบ้านไป
ฝ่ายสามีไปตามง้อภรรยาแต่ว่ากระเตงลูกไปด้วยนะคะ
ลูกสามขวบคนนึงห้าขวบคนนึง

สิ่งที่เขาทำคือลงกับลูกค่ะ
ดู เตะลูกที่ยืนอยู่จนล้มลงไปกองกับพื้นเลยค่ะ
คนก่อเหตุเสื้อสีส้ม ใช่ค่ะเป็นผู้ชายเสื้อสีส้มส้ม อืม
เนี่ยค่ะที่ยืนอยู่มุมด้านซ้าย จะเห็นเด็กเดินเข้ามาแล้ว ครับ
ผู้ชายคนนี้พอไม่ได้ดั่งใจเพราะภรรยาไม่ยอมกลับบ้านด้วย
เตะลูกสาวในไส้ ล้มกับพื้นครั้งแรก
พอน้องล้มลงไปแล้วยังไม่พอนะคะเตะซ้ำเป็นครั้งที่สอง
ยังไม่หนำใจหิ้วลูกขึ้นมาแบบแรงแรงอะค่ะ
ลูกที่โดนเตะไปสองรอบแล้วลูกสาววัยสามขวบเนี่ย
ฮิ้วขึ้นมาแบบแรงแรงแล้วยกทุ่มลงไปที่พื้นคอนกรีตเลยค่ะ
ครับ ทุ่มลงไปเสร็จก็คว้าตัวลูกเนี่ยคุณผู้ชม
ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วทุ่ม
ทุ่มน้องลงกับพื้นความสูงเมตรครึ่งนะคะ
ที่ทุ่มลงไปแล้วก็เอาลูกหิ้วเข้ามาเข้าเข้าเอว
แล้วก็เดินกลับบ้านไปโอ้โห คนที่เห็นเหตุการณ์เห็นคลิปนี้บอกอุ้ยรับไม่ได้อะ
อันนี้ยังกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นพ่อคนอีกเหรอน้องเนี่ยถูกพ่อเตะสองครั้ง
ถูกอุ้มขึ้นมาแบบแรงแล้วก็ทุ่มลงพื้นอีกครั้งหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนบ่ายที่โรงงานทูบในตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองชัยนาทค่ะ
พ่อวัยสามสิบสองปีคนนี้ พาลูกสองคนลูกชายห้าขวบลูกสาวสามขวบ
จะมาง้อภรรยาแต่อีกมาง้อของเขาเนี่ยคือมาด่า
ยืนด่าทอภรรยาอยู่ที่ทำงานด่าได้สักพักหนึ่ง
ภรรยาก็คงไม่ยอมกลับบ้านนะคะคือยังไงก็คงไม่ไหวแล้ว
อยากกลับไปอยู่ด้วยก็เลยตะโกนเรียกลูกให้กลับบ้าน
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นพอลูกสาวคนเล็กวิ่งมาหาปุ๊บ
เอาเท้าเตะลูกแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้
อนุญาตไม่กล่าวซ้ำก็แล้วกันนะคะ พอดำเนินการทุกอย่างเสร็จสับไปแล้วเนี่ย
ฮิ้วลูกขึ้นเอวแล้วก็พาลูกสองคนซ้อนมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ถามแม่เด็กแม่บอกโอ้โหนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดแบบนี้นะ
หลายต่อหลายครั้งแล้วจนตัวเธอบอกไม่ไหวแล้ว

ปกติเนี่ยเขาทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวบ้างหรือเปล่าครับ
ทำคือทำตัวพี่ด้วยทำตัวลูกด้วย
เป็นพ่อของเด็กเองด้วยใช่ไหมครับแล้วอย่างเงี้
เราจะเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุดไหม ก็คือยังไงก็ยืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุด
หลายคนก็ตกออกตกใจนะคะพอเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าโอ้โห
แล้วเด็กวัยสามขวบคนนั้นเป็นยังไงบ้าง อาการน้องเนี่ยถึงจะไม่สาหัสมาก
แต่น้องก็ช้ำทั้งตัวเลยนะคะที่ก้นที่ขาแล้วก็ที่แขนค่ะ
ไปคุยกับลุงของเด็กก็บอกว่าน้องเขยเป็นคนนิสัยแบบนี้แหละ
เห็นทำร้ายน้องสาวเขาหลายครั้งแล้วแต่เมื่อวานอะ
ไม่เห็นเหตุการณ์ที่ทำร้ายหลานพอมาเห็นคลิปเนี่ยรับไม่ได้เลย
แค้นด้วยเมื่อวานก็พยายามตามหาตัวอยู่แต่ว่าหาไม่เจอ
รู้ทีหลังว่าตำรวจรวบตัวไปแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยว่าอะ
ถ้าอยู่ในกระบวนการของกฎหมายแล้วเขาก็จะไม่ยุ่ง
มันมันเอาเปรียบเมีย งานใช่แล้วแล้ว น่าจะมี มี ไม่ค่อยทำงาน
เรื่องยาอะไรอย่างนี้ด้วยหลายครั้งมากครับหลายครั้งมากจน
พูดตรงจนผมก็เริ่มเบื่อปัญหาแบบนี้เหมือนกันปัญหาที่แบบทะเลาะกับเมียอะไรอย่างนี้
พอทะเลาะกับเมียซ้อเมียเราก็ต้องไปช่วยน้องขนของหนี
ออกจากบ้านเขามาอะไรอย่างนี้ แต่รู้สึกว่าเขาเป็นอันตภัณฑ์คนหนึ่งอะเคย
เคยได้ข่าวบ่อยเขาซ้อมเมียบ่อย
แต่เมื่อวานจังหวะที่กำลังขี่รถหลบหนีเนี่ยแหละ
เอามาตรวจปัสสาวะก็แน่นอนล่ะค่ะสีม่วงพบสารเสพติด
สอบสวนดูก็รู้ว่าทำพฤติกรรมแบบนี้พฤติกรรมแย่อย่างนี้เป็นประจำ

ครั้งล่าสุดนี้ก็เหมือนกันล่ะค่ะเสพยามาตามไปง้อ
พอไม่ได้ดั่งใจซ้อมเมียไม่ได้ก็มาซ้อมลูกแบบนี้ค่ะ